คุณผู้ชมคะช่วงนี้ฝนตกหนักหลายพื้นที่ค่ะ
เดี๋ยวดูภาพนี้กันหน่อยเที่ยงครึ่งวันนี้นะคะ
มีทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็มีคลิปที่คนถ่ายเอาไว้
นี่ฝนตกหนักแบบนี้ ต้นไม้ริมถนนเทพรัตน์โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ซอยผนโยธินห้าสิบมันโค้นลงมาลมแรงมากเนอะ
มืดแบบฝน ลงรถพอดีเลย นี่ค่ะ
พอฝนหยุดตกทีมข่าวของเราขอลงพื้นที่ไปดูหน่อยซิ
เป็นยังไงฮะ ต้นไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่บนทางเท้าตลอดแนวทั้งขาเข้าขาออกสี่สิบต้น
ครับ แบบนี้ค่ะ มันร่วงลงมาแบบโอ้โหสี่สิบกว่าต้นน่ะต้นไม้อะ โอ้โห
แล้วบางต้นล้มทับรถที่จอดอยู่เสียหายเป็นสิบคัน
แล้วเมื่อกี้น้ำเยอะเลยนะที่ถนนนะที่วิ่งกันไปเนี่ย
ใช่ค่ะเนี่ยเป็นแบบนี้อันนี้หลังฝนตก โอ้โหดูสิ
ฝนหยุดเรียบร้อยไปดูสภาพหน่อยเป็นแบบนี้ นี่ถอนโคนขึ้นมาเลยอะ
คนที่อยู่แถวนั้นบอกว่าเอาจริงนะไม่เคยเจอฝนตกหนักลมแรงขนาดนี้มาก่อนนะคะ
ครับหลังคาสังกษีป้ายโฆษณาปลิวว่อนหมดเลย ดูสินี่นี่
ต้นไม้ล้มต่อหน้าต่อตาต้องรีบวิ่งหลบเข้าบ้านกันนะพี่อุ๋ย
นี่ก็ล้มไปนี่โดนรถอีก โอ้โห พอมันพายุสงบฝนสงบ
ไปดูความเสียหายเยอะเลยค่ะ คนที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่า
รถเขาก็โดน แต่สิ่งที่กังวลคือหน่วยงานไหนจะมารับผิดชอบ ครับ
จะมาช่วยดูหรือเปล่าเนี่ย คือพอไปถามเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตบางเขน อืม
ครับ เจ้าที่บอกว่ามันก็เป็นภัยธรรมชาติ ก็ต้องให้บริษัทประกันภัยรถยนต์ อ่า
ของรถแต่ละคันรับผิดชอบว่าประกันครอบคลุมหรือไม่
ครับ คือหลังจากเกิดเหตุสำนักงานเขตบางเขนก็นำเจ้าหน้าที่มาช่วยนะคะ
ก็เอารถยกไปยกต้นไม้ที่มันขวางถนนที่มันทับรถอะค่ะยกออกอ่า
แต่ในส่วนของรถแต่ละคันที่ได้รับความเสียหายก็ต้องไปดูทางประกันของรถแต่ละคันนะคะว่าจะยังไงได้บ้าง
ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ใช่ค่ะก็อาจจะต้องระวังกันเพิ่มขึ้น